และถ้ามีโอกาสก็จะพาไปที่นี่และอยากให้ไปกันด้วย
พิกัดเฮงวันนี้หมอไก่จะพาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกับ
หลวงพ่อสุดเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดสมุทรสาคร
เขาว่ากันว่าท่านเป็นอาจารย์ของตีใหญ่จอมขมังเวศเลยทีเดียว
เฮ่งจะปังขนาดไหนติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ

แต่ที่วัดนี้นะคะเคยสร้างตำนานยิ่งใหญ่ระดับประเทศมาแล้วค่ะ
และที่วัดนี้นะคะเป็นต้นตำรับของยันตะก้อแล้วก็เสือเพ่นค่ะ
จากพระอาจารย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของจอมโจรตีใหญ่
นั่นก็คือหลวงปู่สุดแห่งวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะมาที่วัดนี้มาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยค่ะ
เพราะว่าตั้งตะงานอยู่กลางวัดเลยนะคะ

แล้วก็เสือเพ่นมหาอำนาจนักสัตว์พยักษ์จอมราชันค่ะ
เสือเพ่นนะคะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของหลวงปู่สุดค่ะ
เนื่องจากองค์หลวงปู่นะคะเกิดในปีขานค่ะ
เสือเพ่นนี่นะคะก็ถือว่าเป็นเสือเพ่นที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วค่ะ
ถ้าใครมาขอพรนะคะโอ้โหบอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสสมหวังสูงมากเลยค่ะ
กราบหลวงปู่สุดองค์ใหญ่แล้วนะคะเราก็ต้องมากราบอธิธาตุของหลวงปู่สุดด้วยค่ะ
เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะเคยสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
เพราะว่าร่างของท่านนะคะเผาแล้วแต่ไม่ไหม้ไฟค่ะคุณผู้ชม
ประวัติขององค์หลวงปู่สุดอะค่ะเคยได้ยินว่าท่านเผาแล้วไม่ไหม้อันนี้จริงใช่ไหมคะ
จริงครับ เผาไปแล้วประมาณสักสามชั่วโมงได้ก็ไม่เป็นอะไร
ชาวบ้านก็เห็นกันก็เลยให้หยุดทำการเผา
แล้วที่เขาเล่าลือกันนะคะว่าตีใหญ่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุด

มันก็เป็นเรื่องเล่านะแต่ผมว่าตีใหญ่คงจะมาฝากตัวเป็นศิษย์มากกว่า
คนสมัยก่อนก็ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่กันแทบทั้งนั้นแหละแล้วก็ขอบูชาวัตถุมงคลจากหลวงปู่ไป
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขามากราบหลวงปู่สุดอะค่ะเขาจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
ส่วนมากนะเรื่องแค้วคาดปลอดภัยมากกว่าทำมาหากิน
ก็มีมีมาประจำนะบนนี้ก็จะถวายแอปเปิ้ลกันส่วนมากนะ

แล้วเครื่องลางของหลวงปู่สุดอะค่ะแบบไหนที่โดดเด่นมากที่สุด
เหรียญเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ด ที่จะตามหากัน

ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือยันตะก้อหรือเปล่าคะ

ใช่ครับ อันนี้จะดังมากเรื่องเกี่ยวกับยันตะกร้อนะ ค่ะ ค่ะ
จะบรรจุไว้ในหลังเหรียญหลวงปู่
ตั้งแต่ปี ศูนย์หก เป็นต้นไปถึงปี สองหก รุ่นสุดท้าย
แล้วยันตะก้อนี่คือพุทธคุณด้านไหนคะ
อันนั้นด้านคงกระพันอย่างเดียวเลย
ในไส้ตะก้อในล้อมในอะไรทั้งหลาย
จะเป็นเกี่ยวกับพวกคงกระพัน

ถ้ามาที่วัดกาหลงแห่งนี้ค่ะต้องมาที่นี่ให้ได้
นี่ก็คือวิหารพปรค่ะ
ซึ่งจะมีสองจุดนะคะที่เราจะต้องมากราบไหว้บูชากันค่ะ
ก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่สุดนะคะ
แล้วก็หลวงปู่แดงค่ะซึ่งเป็นพระประธานในวิหารแห่งนี้ค่ะ
หลวงปู่แดงนะคะถือว่าเป็นพระประธานที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาล่ำลือกันนะคะ
ว่าที่นี่ค่ะแต่เดิมเป็นพระอุโบสถนะคะ
ต่อมาค่ะได้ชำรุดสุดโทรมนะคะตามการเวลาค่ะ
ทางวัดค่ะก็เลยจัดสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะคะ
โดยจะมีการอัญเชิญหลวงปู่แดงค่ะไปเป็นพระประธานในโบสถ์
แต่มีชาวบ้านคนนึงนะคะเข้าฝันค่ะว่าหลวงปู่แดงนะคะ
ต้องการที่จะอยู่ที่เดิมค่ะทางวัดนะคะ
ก็เลยมีการสร้างวิหารหลังนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ
แล้วก็อันเชิญท่านค่ะเป็นพระประธานที่นี่นะคะ
ส่วนพระอุโบสถหลังใหม่ค่ะก็ได้มีการทำเป็นพระพุทธชินราชนะคะ
จำลองค่ะขึ้นมาเป็นพระประธานแทนค่ะ
อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของประวัติความเป็นมาของหลวงปู่แดงอะค่ะ
เห็นว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นพระประธานในพระอุโบสถใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นพระประธานในพระอุโบสถหลังเก่า
ซึ่งลื้อออกไปแล้วก็เอามาประดิษฐานนี้ตรงนี้
มาทางเรือสมัยก่อนเป็นวัดล้างก็นิมนต์มา
ก็มาประดิษฐานไว้ที่นี่ น่าจะสักเกือบสองร้อยปีได้
แล้วได้ยินว่าทางวัดนี้ค่ะมีความผูกพันกับในหลวงราชการที่สิบด้วย
ใช่ครับ ตอนประมาณปี สองพันห้า
แล้วก็เททองหล่อสององค์นี้
ตรงนี้กับหลวงปู่กับหลวงปู่นี่ครับประจำวัด
แล้วส่วนใหญ่คนที่เขาจะมาขอพรนะคะกับหลวงปู่แดง

ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายอะไรก็ประมาณนั้น

ได้มากราบพระเกจิอาจารย์ระดับประเทศ

ได้รับความเห็งความปังกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ

หมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเห็งที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ